เราชอบจริงไหมฮะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ

พี่เพิ่งกลับจากฮ่องกงจะช็อตยังไง

ไม่ค่ะ ปกติค่ะ คือปกติ เออเป็นการหยอกในกลุ่ม

ก็เหมือนแบบเขาชอบเราเขาก็เลยแบบโอนให้หนึ่งบาทอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเราเพิ่งกลับจากฮ่องกงเมื่อสองวันก่อนอะ

มันจะให้มันดูสอดคล้องกันมากที่สุดเพื่อความหา

ก็ส่วนมากก็จะเป็นการแบบแชร์แบบ
เหมือนแบบมาขอทำไมอะไรอย่างนี้

ส่วนมากนี่ก็แบบว่าให้ไปขายตัวกันหมดเลย

หนูก็เลยแบบคอมเมนต์ตอบกลับไปแบบว่า

ทำไมไม่ไปขายตัวล่ะมาขอตังค์ทำไม
แบบแค่ค่ารถหนูก็เลยแบบเหมือนอารมณ์โกรธอะ
อ้าวถ้าเกิดจะไปขายตัวจะมาขอตังค์ทำไม

ตอนนี้ก็ยังโอนเงินกันอยู่ทั้งทั้งที่
พิมก็บอกว่าให้หยุดโอนได้แล้วค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป